กลับมาเกาะติดอย่างเข้มข้นกับปฏิบัติการในการค้นหา สิบสาม ชีวิตกันต่อ
วันนี้หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐนะครับก็เป็นพาดหัวใช้ฮอขนแบ็คโฮลปรับแผน
จ่อเจาะเพดานถ้ำย่อนคอยเหนือพัทยาบีชนะครับ
เสริมซิลใกล้ถึงเป้าหมายสันตปาปาสวดอวยพรให้
นี่คือความเคลื่อนไหวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้นะครับ
ดังนั้นเราก็ต้องย้อนปฏิบัติการให้คุณผู้ชมได้ทราบนะฮะ
ในแต่ละวันมีปฏิบัติการที่สรุปออกมาเป็นไทม์ไลน์อย่างไรบ้าง
เราย้อนตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตีสามของวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กันนะครับ
ซึ่งปฏิบัติการค้นหาภายในถ้ำ
ก็คือการลำเลียงอุปกรณ์ช่วยเหลือทั้งหมด
จากนั้นก็พยายามที่จะเดินทางไปต่อที่จุดสามแยก
ซึ่งเป็นจุดที่คาดว่าทั้ง สิบสาม ชีวิตรอคอยการช่วยเหลืออยู่ที่นั่นนะครับ
โดยตั้งแต่เวลา สามนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
ซิลนั้นกลับมาปฏิบัติภารกิจดำน้ำ
หลังจากถอนตัวชั่วคราวเพราะว่าระดับน้ำนั้นสูงขึ้น
โดยแบ่งออกเป็นหน่วยซิลออกเป็นสามชุดรวมสิบสี่นาย
ประกอบด้วยชุดช่วยเหลือและค้นหากับชุดดำน้ำ
เพื่อติดตั้งเบสไลน์หรือว่าเชือกนำทางตลอดเส้นทางการค้นหานะครับ
ต่อมา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
ซิลเข้าถึงห้องโถงสามพร้อมขนย้ายถังอากาศอาหาร
และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเพื่อใช้เป็นที่ตั้งของกองบก.
แล้วก็จุดพักกองกำลังหน่วยซิล
รวมถึงเป็นศูนย์วิทยุสื่อสารกับภายนอกด้วย
นะครับ เที่ยงตรงของเมื่อวานนี้นักดำน้ำจากต่างประเทศและก็หน่วยซิลแบ่งทีมกันเป็น หก ชุด รวม ยี่สิบห้า นาย เดินหน้าภารกิจวาง baseline หรือว่าเชือกนำทาง ตลอดทั้งเส้นทาง
โดยระดับน้ำหน้าถ้ำมีความสูงที่ สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร
ส่วนในห้องโถงที่สามอยู่ในระดับคงที่
แต่จุดที่ต้องดำน้ำต่อไปถึงสามแยก
มีระดับน้ำสูงขึ้น สามสิบห้า เซนติเมตรแล้วครับ
ส่วนเวลาบ่ายโมงเนี่ยนะคะ ระดับน้ำที่ห้องโถงสามเนี่ยก็ลดลงเหลือ สามสิบสี่ เซนติเมตร
ซิลทั้งสองชุดก็เข้าประจำการที่บริเวณโถงสาม
ตอนบ่ายโมงยี่สิบค่ะหน่วยซิลก็สามารถที่จะวางเบสไลน์
หรือว่าวางเชือกนำทางจากโถงสามไปที่บริเวณสามแยก
ระยะทางตรงนี้ที่สามารถวางได้ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ
สนับสนุนอุปกรณ์ต่างมาถึงที่ท่ากัศยานแม่ฟ้าหลวง
จำพวกขวดอากาศ สามร้อยสามสิบเอ็ด ขวดนะคะ
ส่วนเวลาทุ่มตรงระดับน้ำจากจุดดำน้ำที่ห้องโถงสาม
ก็ลดลงจาก สามสิบสี่ เซนติเมตร ลงมาเหลือ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร
ส่วนพื้นที่โดยรอบก็มีกลุ่มฝนบริเวณอำเภอแม่ฟ้าหลวง
มีทิศทางเคลื่อนที่เข้าสู่อำเภอแม่จันทร์
มีรายงานด้วยนะคะว่าไม่มีทิศทางที่จะเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่ถ้ำหลวงค่ะ
จนเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับก็มีกระแสข่าวออกมาว่าหน่วยซิลนั้น
ได้เดินทางจากห้องโถงสามต่อเนื่องไปถึงสามแยกแล้วก็เหลือระยะทางเพียงห้าร้อยเมตรที่จะถึงพัทยาบีชจุดที่คาดว่าทั้งสิบสามชีวิตรอคอยความ
ช่วยเหลืออยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็เมื่อเวลา สี่ นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เร่งขนขวดอากาศจำนวน สี่ร้อยสิบห้า ขวดเข้าไปในถ้ำ
โดยมีรายงานข่าวว่าระดับน้ำในถ้ำยังลดลงอย่างต่อเนื่อง
นี่คือสรุปไทม์ไลน์ตั้งแต่ตีสามของวันที่หนึ่งกรกฎาคม
จนถึงตีสี่ของเช้าวันนี้สองกรกฎาคม

เมื่อคืนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ยังคงทำอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็หลายคนบอกว่าตื่นมาตอนเช้านี้
ดูเหมือนจะได้เห็นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของน้ำที่ลดระดับลงนะคะ
เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีรายงานข่าวออกมาตลอดเลยนะคะ
ระดับน้ำในถ้ำหลวงลดระดับลง
รวมถึงชุดดำน้ำชุดกู้ภัยจากต่างประเทศ
สามารถผ่านตรงจุดสามแยกไปได้
เหลืออีกประมาณสัก ห้าร้อยถึงหกร้อย เมตรจะถึงจุดที่เป็นพัทยาบีช

ทวิตเตอร์ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเทศบาลนครเชียงราย
มีการทวิตข้อความตอนประมาณตีสามสิบนาที
อยู่ห่างจากโถงสามมา หนึ่งพันแปดร้อย เมตร โดยประมาณ
ซึ่งคาดว่าจะเหลือระยะทางประมาณ เจ็ดร้อย เมตร จากโถงที่อยู่เนี่ย

ก็คาดว่าจะถึงหาดพัทยาในอีกสองชั่วโมงนะคะ
แล้วก็มีรายงานข่าวจากเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานภายในถ้ำ

ืบหน้าไปมากกว่าที่ประเมินไว้
เพราะว่าระดับน้ำในถ้ำลดลงอีกประมาณหนึ่งศอก

ก็เลยทำให้การทำงานเป็นไปด้วยความง่ายขึ้นนะคะ
คิดว่าถ้าเกิดสถานการณ์น้ำไม่เปลี่ยนแปลงช่วงเช้าช่วงสาย

คุณผู้ชมครับและภารกิจสำคัญบริเวณทางเข้าถ้ำหลวง
วรรณอุทยานขุนน้ำนางนอนของทีมกู้ภัยและก็จิตอาสา
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคือการอัดอากาศในถังจำนวน สี่ร้อยสิบห้า ใบ
ก่อนหน้านี้มีร้อยกว่าใบ
ถูกขนถ่ายมาถึงพื้นที่ตรงนี้อีกสามร้อยกว่าใบ
เมื่อคืนเจ้าหน้าที่พยายามที่จะเร่งอัดอากาศ
เข้าไปในถังทั้งหมด สี่ร้อยสิบห้า ใบ
ที่ได้รับการบริจาคจากหน่วยงานต่างทั่วทุกสารทิศนะครับ
ซึ่งถังอัดอากาศทั้งหมดนี้ถูกลำเลียงเข้าไปภายในถ้ำหลวง
เป็นถังอากาศสำรองให้กับหน่วยซิลและนักประดาน้ำ
ปฏิบัติภารกิจในการค้นหาทีมฟุตบอลเยาวชนหมูป่าอาคาเดมี่
ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงกว่า สองร้อย ชั่วโมงแล้วนะครับ
หลังจากที่อากาศเมื่อคืนนี้เปิดไม่มีฝนตกลงมา
ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพและก็สามารถสูบน้ำออกจากถ้ำ
ระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง
โดยบริเวณโถงสามระดับน้ำก็เหลือ สามสิบสี่ เซนติเมตร
ก็ลดลงอีกเหลือยี่สิบเจ็ดเซนติเมตร
พลตรีสุภโชคธวัฒน์พีรชัยบรองแม่ทัพภาคที่ สาม ระบุนะครับว่า
การทำงานของหน่วยซิลที่มีความคืบหน้าไปมาก
สามารถเข้าไปอีกหกร้อยเมตรจากโถงสาม
และก็จะไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ
เพราะว่าจะทำการลุกคืบเข้าไปอีกครั้งละ๒๐๐เมตร
พร้อมกับวางเชือกเบสไลน์เพื่อเป็นแนวทางให้ทีมต่อไปนะครับ
โดยเหลืออีกเพียง หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร
จะถึงจุดหมายที่เรียกว่าพัทยาบีชนะครับ
อันนี้ก็มีความคืบหน้าไปเยอะครับ
ในส่วนของซิลที่ท่านเรียกกันว่าซิลเนี่ย

แต่ที่จริงเขาไปสามแล้ว
แต่ว่าความคืบหน้าที่เขาจะไปที่จุดอื่นไม่ได้

สาม ก็จะไปทีละสองร้อยเมตร
สถาปนา ลายขึ้นมา
ลายก็คือเชือกที่จะนำเข้าไปเนี่ย
หลังจากนั้นมาทีมต่อไป

ตอนนี้ไปได้ที่หกร้อยเมตรนะครับ
ก็มีความคืบหน้าไปในลักษณะเช่นนี้
นี่เป็นช่วงเวลาที่ได้ออกมาแถลงกันนะครับว่า

ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรนะครับ

คงแก้วผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
ทางเรือหรือว่าพบหน่วยซิล
ออกมาแถลงพร้อมกันเลย
ซึ่งแต่ละท่านก็จะแถลงในส่วนหน้าที่รับผิดชอบของท่าน ค่ะ
ส่วนทางเรื่องของกองบก.

จนต้องถอยร่นออกมานั้นนะครับ

ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในฐานะผู้บัญชาการ
อำนวยการค้นหาผู้สูญหาย

จุดภายในถ้ำจึงสามารถเดินเข้าไปได้แล้ว
ทำให้การลำเลียงถังอากาศเข้าไปยังจุดกองบก
ที่บริเวณโถงสามทำได้รวดเร็วมากขึ้น
แม้ว่าระยะทางจากปากถ้ำไปยังโถงสาม
มีระยะทาง สอง กิโลเมตร
แต่จากโถงสามไปยังหาดพัทยาบีช
ระยะทางกว่า สาม กิโลเมตรนะครับ

และไม่มีฝนตกลงมาเติมน้ำในถ้ำหลวง
ก็เชื่อว่าจะสามารถไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วครับ Timing หรือ window ของการทำงานเนี่ยเราน้อยนะครับแล้ว
วันนี้เป็นวันที่โชคดีมาก เช้าเช้า แดดออกนิดนึงแล้วก็ ปกคลุมตลอดเวลาเมฆนะครับแต่ก็เมฆก็ไปเร็ววันนี้โดยเฉพาะช่วงบ่ายเราได้แดดมาตลอดนะครับเราหวังว่าถ้าเป็นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเป็นอย่างนี้การทำงานคงจะ สะดวกแล้วก็ประสิทธิภาพดีเช่นวันนี้อีกวันหนึ่ง ก็หวังเป็นอย่าง
ว่าพรุ่งนี้คงจะดีนะครับวันนี้มีผลงานนะครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็คืบหน้า
ไปในทางที่ดีมาก
เรายืนยันว่าเป็นไปในทางที่ดีมากนะครับ
ก็ ส่วนที่สูบน้ำ
สูบน้ำได้ดีลดลงอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะ
ก็ได้ระบุถึงการสแกนเจาะถ้ำด้านข้าง
บริเวณตรงข้ามกับหาดพัทยาบีชด้วย

อยู่ระหว่างการประชุมอยู่ระหว่างการหารือกัน
เพราะว่าอุปกรณ์ที่จะใช้เจาะมันหนักมาก
ถ้าเกิดไปยกผิดวิธีอุปกรณ์จะเสียหายได้
แล้วก็นอกจากนี้ก็ได้ให้แพทย์ที่สามารถดำน้ำได้

ซึ่งไม่ได้มองแค่ผลสำเร็จของปฏิบัติการ
แต่ดูรวมไปถึงการดูแลรักษาพยาบาล
การดูแลครอบครัวแล้วก็ญาติของทั้งสิบสามคนด้วยนะคะ
ไปดูเรื่องของการค้นหาบนเขาขุนน้ำนางนอนกันบ้างนะครับ
ทีมลาดตระเวนสำรวจปล่องเหนือถ้ำหลวงฝั่งด้านดอยผาหมีนะครับ
นำโดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา

นำกำลังตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าหน้าที่กรมอุทยานกู้ภัย

นำอุปกรณ์ขุดเจาะลงพื้นที่ฝากฝั่งนี้นะครับ
แต่ก่อนเราเรียกฝากฝั่งนี้ว่าฝั่งขวา
ของดอยนางนอนนะครับหรือว่าฝั่งดอยผาหมีนะครับ
ตอนนี้เราอาจจะเรียกว่าฝั่งเหนือ
เพราะว่าเข็มทิศระบุออกมาแล้ว
แล้วก็ที่ผู้ว่าเมื่อวานได้นำภาพ
แล้วก็เส้นทางในการเข้าถ้ำเนี่ย
ระบุให้สื่อมวลชนเห็นชัดเจนแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะมันคือการทอดตัวจากแนวเหนือไปใต้
เพราะฉะนั้นเหนือมันคือฝั่งทางด้านผาหมี
ยาวไปจนถึงดอยตุง

ใช่ครับปลายถ้ำเราก็จะเรียกว่าฝั่งทิศใต้นะครับ
ตอนนี้ทีมสำรวจของพบตรก็ไปทางฝั่งเหนือ
แล้วก็เป็นการเข้าสำรวจปล่องถ้ำจุดเดิมที่นักสำรวจชาวอังกฤษ
ระบุว่าจากปล่องนี้เมื่อลงไปแล้วจะเป็นโพรงที่เจาะทะลุถึงถ้ำหลวงได้
ทีมงานโรยตัวลงไปได้เพิ่มอีกสามสิบเมตร
เมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนลงไปได้สี่สิบเมตร
ก็พบว่าด้านในเป็นโพรงสามารถลงต่อไปได้อีก
แต่ว่าพบอุปสรรคครับเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ขวางทางไว้
หากสามารถนำก้อนหินขนาดใหญ่นี้ออกได้
จะสามารถเข้าต่อไปได้อีกนะครับ
แล้วก็อาจจะเหลือระยะทางไม่ถึงสิบเมตร
ที่จะสามารถเข้าถึงโถงสุดท้ายที่อยู่ภายในถ้ำได้
เขาบอกว่าไอ้ก้อนหินตรงที่เจอเนี่ย มันอาจจะเป็นเพดานของถ้ำหลวงฝั่งทิศเหนือนี่แหละ
ถ้าเอาออกไปได้มันอาจจะทะลุลงไปถึงถ้ำหลวงได้นะครับ
ส่วนรถแบ็คโฮลหนัก หนึ่งจุดสี่ ตัน
แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือและอุปกรณ์ต่าง

จากกองพันธบินที่ สี่สิบเอ็ด ศูนย์การบินทหารบกจังหวัดลบบุรี
เพื่อส่งต่อให้ทีมสำรวจเหนือถ้ำหลวง

ตามแนวปฏิบัติภารกิจเร่งด่วนในการค้นหาช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิต
ทางกองทัพบกซื้อมาจากประเทศรัสเซียเมื่อปีห้าสี่
ในราคาลำละ สามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านกว่าบาท
และถูกนำมาใช้ในภารกิจค้นหา สิบสาม ชีวิตทีมฟุตบอลนี้

ก็เห็นบอกว่าจากการเช็คข้อมูลเนี่ยนะคะบอกว่าตีห้าเนี่ยจะมีการเริ่มปฏิบัติการ
ขนเครื่องจักรที่เหลือเพราะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
คือเฮลิคอปเตอร์สามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ สาม ตัน
ดังนั้นเมื่อวานที่มีความพยายามในการขน
ก็คือแบ็คโฮลประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า ตัน
รวมถึงรถไถอีก สองจุดห้า ตัน ไปทางฝั่งผาหมีนั่นเอง
เขาก็ใช้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะเป็นการรัดสลิงแล้วก็ฮอยกเคลื่อนไป
ทีนี้จะไปขุดเจาะหาโพรงต่อเนื่องหลังจากนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูปฏิบัติการในช่วงเช้านี้ด้วยนะคะ
ก็จะถือว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมืออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการเซฟแรงของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ